คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของคุณโรเบิร์ตสายควันนะฮะ
ที่เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็ครอบครัวนำเท่าอาทิตไปลอยอังคาร
คุณบอลเนี่ยโพสต์ภาพรูปของเท่าอาทิตของคุณโรเบิร์ต
แล้วก็มีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ใต้ภาพว่าคุณโรเบิร์ตไปเข้าฝัน
จำวันเกิดกับวันตายให้ดีและขอให้โชคดี

เออเอาเดี๋ยวจะมาบอกแต่ว่าให้ดูภาพบรรยากาศเมื่อวานนี้ก่อน
ก็มีเพื่อนพี่น้องศิลปินคนในครอบครัวที่เอาเท่าอัฐิไปลอยอังคาร
มีคุณบอลเชิญยิ้มนครชวนชื่นคุณนุ้ยเชิญยิ้มคุณตั๊กบริบูรณ์นะฮะ
แล้วก็นำเท่าอัฐิของคุณโรเบิร์ตนะฮะไปลอยอังคาร
ที่บริเวณแม่น้ำบางปะกงในจุดที่เขาเรียกว่าหัวมังกรมันมีหัวมังกรท้องมังกรแล้วก็หางมังกร
ของคุณโรเบิร์ตนะฮะคุณแจ๋วนั่งอุ้มจับรูปคุณโรเบิร์ตตลอดเวลาครับที่ล่องเรือไป นะ
แล้วก็แน่นอนนะฮะยังคงโศกเศร้าเสียใจอยู่นะฮะโดยคุณบอลเองก็บอกว่า
ขณะลอยเท่ากระดูกเนี่ยได้บอกกับพี่โรเบิร์ตนะฮะว่าไม่ต้องห่วงอะไรนะ
ส่วนตัวเชื่อว่าพี่โรเบิร์ตเนี่ยสัมผัสได้ทุกอย่างแหละกับที่ทุกคนเขาตั้งใจทำเอาไว้ให้
ส่วนประเด็นที่คือเขามีคนใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเขาไปโพสต์แบบไม่ดี
เขาบอกว่าจัดเมนสลูห้ายอดสุดท้ายก็แบกลงตากฝนมาเผาเตาวัด
เขาบอกโอ้โหมันเป็นการใช้ถ้อยคำที่ไม่ให้เกียรติอะแล้วเรา
แล้วลงท้ายดูสิสมน้ำหน้าอะไรแบบนี้

คุณบอลก็บอกว่าเดี๋ยวนะคือเขาโกรธมากนะ
แล้วเขาจะหาตัวคนโพสต์ไปจุดทูปขอขมาวิญญาณของพี่เบิร์ตให้ได้

อยากให้เขาเกิดชาติหน้าฉันใดเขาได้เกิดมาเป็นเผื่อใครมาขอลูกของหลวงพ่อใช่ไหมฮะผมว่าหลวงพ่อได้คัดกรองพี่เบิร์ดเนี่ยได้กลับมาเกิดอีกให้เขาได้รับรู้แล้วกันเนาะว่าพี่น้องทุกคนที่มาเนี่ยรักพี่นะ รักพี่จนวันสุดท้ายคือมึงสมน้ำหน้าคนที่เขาไปแล้วเพื่อ คุณเหยียบย่ำหัวใจคนที่เขาทำงานมากๆคุณรู้ไหมว่าเขาทำด้วยใจบริสุทธิ์แต่คุณใจ

คุณโรเบิร์ตนะฮะแล้วก็มีแฟนคลับคนนี้เขาไปคอมเมนต์อยู่ใต้ภาพเขาบอกว่าว่าคุณโรเบิร์ตเนี่ยไปเข้าฝันเขาบอกว่าอยากจะให้เก็บเสื้อคอกลมแขนยาวสีขาวกางเกงสีดำและรองเท้าที่เป็นหุ้มและเปิดส้นเอาไว้เพราะว่าชอบใส่ชุดนี้มันใส่สบายดีสะอาดดีแล้วดีใจที่บอลจัดการทุกอย่างให้ดีแล้วไม่ห่วงอะไรแล้วแล้วย้ำบอกด้วยว่าให้จดจำวันเกิด

สิ่งที่แฟนคับเขาไปพิมพ์เนี่ยที่บอกว่าคุณโรเบิร์ตเรียกว่าไอ้บอลไอ้บอลเนี่ยจริงแล้วมันไม่ใช่เพราะว่าคุณโรเบิร์ตตอนมีชีวิตอยู่เขาจะเรียกว่าหัวหน้าเรียกคุณบอลว่าหัวหน้าหัวหน้าแต่ก็อ่ะมันถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งที่แฟนคับเขาฝันจริงก็สุดแท้แต่ละกันอันนี้ก็เป็